นี้ในกรุงเทพค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
พบศพผู้หญิงคนนึงนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
คือจุดที่พบศพเป็นลักษณะของลานจอดรถภายในรั้วบ้านนะคะ
สภาพศพคือมีมีดทำครัวปักอยู่ที่อกด้านซ้ายเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแบบนี้
นี่คือมีดนะคะประเด็นก็คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านเพื่อนบ้าน
ทำให้เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องต้นนะคะคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
คือเอามีดปักอกฆ่าตัวตายอะค่ะเพราะว่าจะมีภาพจากกล้องวงจร
เดินมาอยู่หน้าบ้านตอนดึกดึกอะนะคะแล้วมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ก็เป็นมีดในบ้านนั่นแหละเป็นมีดทำครัวแล้วตำรวจก็ตรวจสอบว่าไม่ได้มีใคร
เข้าออกบ้านหลังนี้เลยก่อนเกิดเหตุ
ตำรวจสนวังทองหลางพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ

เป็นบ้านลักษณะทาวน์โฮมแบบนี้
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนัฐกาลอายุสี่สิบ
คว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
สภาพศพคือใส่ชุดกระโปรงลายขวางใส่รองเท้าแตะแบบผู้หญิง
มีมีดเป็นมีดทำครัวความยาวสักประมาณสิบสองนิ้ว

ก็คือมีแผลนั้นแค่แผลเดียวเลยนะคะ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุและสภาพแวดล้อม
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจบอกเลยว่าไม่มีใครเข้าออกบ้านหลังนี้ก่อนเกิดเหตุ
ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตายค่ะ
มีดก็เป็นมีดทำครัวในบ้านนี่แหละค่ะ
ปมเหตุคาดว่าเป็นปัญหาเรื่องหนี้สิน

มีหนี้สินจากบัตรเครดิตถูกฟ้องร้อง
มีนัดที่จะขึ้นศาลพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจการลงทุนจำนำของ
เนื่องจากว่าของที่รับจำนำไว้อย่างทองคำอะไรแบบนี้
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาอ้าวรับจำนำทองปลอม

ญาติพี่น้องก็รู้ปัญหาเหล่านี้ดีนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยตำรวจบอกว่า
ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้เสียชีวิตเขาอยู่กับคุณแม่
คุณแม่อายุเยอะแล้วค่ะคุณแม่อายุ๘๐
ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตประกาศขายบ้าน
เอาข่าวของเครื่องใช้ในบ้านไปให้เพื่อนบ้านที่สนิทกัน

บอกว่าฝากดูแลเลี้ยงต้นไม้ต่อนะ
ตัวผู้เสียชีวิตคุยปัญหาการเงินกับน้องชาย
คุยกับพี่สาวเคยพูดเลยว่าอยากจะฆ่าตัวตาย
แม่ของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้
ผู้เสียชีวิตเองเขาตื่นมากลางดึก
ลงมาด้านล่างของบ้านตอนตีสองอะค่ะ
แล้วเดินเข้าเดินออกอยู่ที่หน้าบ้าน
ว่าน่าจะเครียดแล้วก็ก่อเหตุฆ่าตัวตายแบบนี้
ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจส่งมีดไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงและตรวจ ดี เอ็น เอ
เปรียบเทียบกับผู้เสียชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่าลายนิ้วมือมันตรงกันไหม
ก็อย่างที่บอกว่าตำรวจสันนิษฐานไปว่าเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตาย

ส่วนเรื่องหนี้สินตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม
เหตุการณ์นี้เราส่งคุณชมพู่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
หมู่บ้านก็จะมีรั้วรอบขอบชิดไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปนะคะ
หลังเกิดเหตุญาติก็ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สนวังทองหลางเรียบร้อย
คุณชมพู่ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตพูดคุยกับรอปภของหมู่บ้านนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านก็ไปตรวจสอบ
พอไปถึงก็พบว่านางสาวนัฐกาลเสียชีวิตไปแล้ว
เขายืนยันว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีคนแปลกหน้าเข้าออกหมู่บ้าน

รอปภก็รู้จักลูกบ้านคนนี้ดีที่ผ่านมามีอาการซึมเศร้าและเครียดจริง
คือเพื่อนบ้านหลายคนก็รู้ว่าผู้เสียชีวิตเขาเครียดเขาซึมเศร้า
ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตเคยขายของใช้ในบ้าน
คือเป็นการประกาศขายผ่านกลุ่มไลน์ของคนในหมู่บ้านนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงรอปภของหมู่บ้านดูนะคะ แต่รู้แต่ขายบ้านอยู่มันเป็นคนร่าเริง เข้า
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพเป็นภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดของวันเกิดเหตุภาพนี้ค่ะ ครับ
คือเวลาประมาณตีสองห้าสิบเอ็ดนาทีอันนี้คือเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านแล้วบันทึกภาพเอาไว้ได้
จะเห็นเลยว่าผู้เสียชีวิตเขาออกมาหน้าบ้าน
แล้วมีมีดเหมือนกับจ่ออยู่ที่หน้าอกด้านซ้าย มาเปิดประตูรั้ว
แล้วเดินเข้าเดินออกอยู่แบบนี้คล้ายกับกำลังคิดกำลังทำใจกำลังไตรตรองอะไรสักอย่าง
แล้วจะเห็นภาพที่ผู้เสียชีวิตเขาล้มไปเลย
จังหวะที่ล้มเนี่ยคือเวลาประมาณตีสองห้าสิบสามนาทีครับก็คือช่วงเวลาประมาณตีสองห้า
มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผู้เสียชีวิตเขาหันมามองกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ตีสองห้าสิบสามคือล้มลงไปแล้ว ครับ
ตำรวจสนวังทองหลางบอกว่าก็เบื้องต้นน่าจะเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตายจริงๆ
มีดทำครัวที่ปักอยู่หน้าอกด้านซ้ายคือตัดคั่วหัวใจเลยอะค่ะ
ปักคาอยู่เลยตอนที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ไปถึงคาดว่าเสียชีวิตไปแล้วสักประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง
แล้วพอไปเทียบเคียงกับภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็พอขยายผลเนี่ยก็รู้ว่าผู้เสียชีวิตเขาเครียดหลายเรื่อง
หนี้สินเรื่องส่วนตัวประกาศขายของในบ้านประกาศขายบ้าน
และเคยเปลยกับญาติว่าอยากฆ่าตัวตายแล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุฆ่าตัวตายจริงค่ะ